มาเริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ครับธนาคารแห่งประเทศไทยแถลงข่าว
เตรียมใช้ธนบัตรรูปแบบใหม่ครับหลังจากได้รับพระราชทานพระสาธิสลักษณ์
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกรบริณฑราเทพยาวรางกูล
เริ่มใช้ หก เมษายนนี้ครับ
นายวิรไทยสันติประพบผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย
แถลงข่าวกรณีการใช้ธนบัตรสิบแบบที่สิบเจ็ดนะครับว่า
ได้รับพระราชทานพระราชานุญาตจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิลาลงกรบริณฑราเทพยาวรางกูล
ให้จัดพิมพ์และออกใช้ธนบัตรแบบใหม่ทุกชนิดราคา
เพื่อให้ใช้เป็นธนบัตรหมุนเวียนทั่วไป
โดยพระราชานุญาตให้นำธนบัตรแบบใหม่ออกมาใช้ในปีนี้
มีแนวคิดคือการเฉลิมพระเกียรติพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์แห่งราชวงศ์จักรี
โดยธนบัตรแบบ ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาท
จะออกใช้ในวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อย
ส่วนธนบัตรชนิดห้าร้อยบาทและหนึ่งพันบาท
จะออกใช้ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย
สำหรับบริเวณด้านหน้าของธนบัตรได้รับพระราชทานพระสาธิสลักษณ์
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกรบริณฑราเทพยาวรางกูล
ฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศของกองทัพอากาศ
เป็นภาพประธานในธนบัตรทุกชนิดราคา

เชิญพระบรมสาธิสลักษณ์พระมหากษัตริย์สองพระองค์

ในพระราชกรณียกิจสำคัญของแต่ละพระองค์

และจารึกอยู่ในความทรงจำของปวงชนชาวไทยครับ
ประชาชนสามารถเบิกถอนธนบัตรแบบใหม่

ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตร

โดยธนบัตรทุกแบบที่ออกมาใช้ก่อนหน้านี้
ยังสามารถใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายครับ